คุณผู้ชมครับในช่วงหน้าฝนของกัมพูชาแบบนี้สิ่งที่เมนูที่เขานิยมมาทานกันคือแมงมุมทอด
คุณผู้ชมครับไม่น่าเชื่อว่าตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมเพราะว่าพอหน้าฝนเนี่ยอากาศจะเย็นลง
งมุมจะออกมาจากรังเพิ่มมากขึ้นทำให้ชาวกัมพูชานะครับ
เขาไปจับแมงมุมมาทอดเขาบอกว่ารสชาติเนี่ยโอ้โหค่อนข้างจะเด็ดครับ
มีการคลุกเคล้ากับเครื่องปรุงแล้วก็ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมที่สำคัญครับ
แมงมุมทอดกรุบกรอบคลุกเคล้าด้วยเกลือและน้ำตาลให้รสชาติเค็มนิดหวานหน่อย
กำลังเป็นเมนูอาหารยอดนิยมของชาวกัมพูชาในช่วงหน้าฝน ซึ่งเริ่มต้นขึ้นนับตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
เขตสะควรในจังหวัดกำปงจามซึ่งตั้งอยู่ห่างออกไปทางตอนเหนือของกรุงพนมเปญประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตร
ถือเป็นศูนย์กลางของแหล่งค้าแมงมุมทอด มีลูกค้าเดินทางมาที่นี่เพื่อซื้อเมนูเปิบพิสดารในสนนราคา สิบเจ็ด บาท
หลังชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในละแวกใกล้เคียงไปจับมาจากท้องทุ่งและในป่า เพื่อเป็นรายได้เสริมอีกทางนอกเหนือจากการทำการเกษตร ណាពិបាកប្រៀបធៀបរសជាតិវាវាផ្សេងគ្នាបាទដឹងអាពីរហ្នឹងវាឆ្ងាញ់។ นายออมกุ
เพียกผู้ชื่นชอบการกินแมลงอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีบอกว่าแมงมุมยักษ์มีรสชาติที่แตกต่างเมื่อเทียบกับแมลงชนิดอื่นๆ อย่างเช่นจิ้งหรีด เพราะมันมีรสชาติดีกว่าแมลงอื่นค่อนข้างมาก
สำหรับแมงมุมยักษ์ที่นำมาประกอบเป็นเมนูเลิศรสดังกล่าวพบได้ทั่วไปในโพรงใต้ดินตามพื้นที่ชนบท
โดยในช่วงหน้าแรงพวกมันจะอาศัยอยู่ในรูลึกและวางไข่
แต่เมื่อถึงช่วงฤดูฝนก็จะออกมาด้านนอกเพราะอุณหภูมิที่เย็นลงจนทำให้ง่ายต่อการจับ
ช่วงเช้าถือเป็นช่วงเวลาดีที่สุดในการล่าแมงมุมยักษ์เหล่านี้
ชาวบ้านจะใช้ไม้ยาวและถุงผ้ากระทุ้งตามใต้พุ่มไม้เพื่อหารูแมงมุม
โดยเมื่อจับได้ก็จะทำการหักเขี้ยวออกเพื่อไม่ให้ถูกแมงมุมกัดขณะจับตัว
ซึ่งเขี้ยวที่ได้เหล่านี้ก็จะนำไปขายแยกสำหรับนำไปทำยาแผนโบราณต่อไป
คิมคอยนักล่าแมงมุมยักษ์อายุ ยี่สิบสอง ปีเปิดเผยว่า เขาสามารถจับแมงมุมยักษ์ได้ราว สามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวต่อวัน

โดยเขาเรียนรู้เทคนิคการจับจากชาวบ้านคนอื่นระหว่างออกไปหาแมงมุมกันเป็นกลุ่ม
กลุ่มละประมาณ ยี่สิบ คน
เขาบอกว่าต้องเดินไปรอบๆเพื่อหารูแมงมุมยักษ์ก่อนที่จะช่วยกันตรวจสอบว่าเป็นรังเก่าหรือรังใหม่
ถ้าเป็นรังใหม่ก็หมายความว่าต้องมีแมงมุมอาศัยอยู่ข้างในอย่างแน่นอน
แมลงถือเป็นอาหารสำหรับชาวบ้านในชนบทของกัมพูชามาอย่างยาวนาน
โดยในช่วงการปกครองของเขมรแดงระหว่างปี สองพันห้าร้อย
แผนการปฏิรูปเกษตรกรรมที่ล้มเหลวได้ทำให้เกิดปัญหาการขาดแคลนอาหารครั้งรุนแรง
จนทำให้ผู้คนจำนวนมากอดอยากล้มตาย
นอกเหนือไปจากการถูกทรมานและสังหารโหด
ในช่วงนั้นจิ้งหรีดดักแด้แมงมุมยักษ์ตลอดจนแมลงอีกหลายชนิด
ได้กลายเป็นแหล่งโปรตีนที่สำคัญสำหรับชาวกัมพูชาที่อดอยาก
ขณะที่ในปัจจุบันชาวบ้านขายแมงมุมยักษ์ให้กับบรรดาพ่อค้าแม่ค้าบนแผงลอยริมถนน
รวมถึงผู้ที่สนใจนำแมงมุมกลับไปประกอบอาหารที่บ้าน
ด้วยสนนราคาไล่ตั้งแต่ สี่ถึงแปด บาทตามขนาดตัว
ด้านนางเมืองเน็ตที่ขายแมงมุมทอดมาแล้ว ยี่สิบ ปีบอกว่าขายได้วันละ สิบถึงหนึ่งร้อย ตัว
ส่วนใหญ่ขายให้กับชาวบ้าน บางคนก็มารอให้ทอดให้เลย
ส่วนอีกหลายคนก็ซื้อจากเจ้าอื่นที่แบกถาดขายในบริเวณใกล้เคียงกัน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน